ลงใต้ไปที่หาดใหญ่ สงขลาค่ะคุณผู้ชมไม่ได้พาไปกินไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ
แต่ชาวหาดใหญ่บอกว่าเลิกคุยกันทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
ที่บอกว่าเลิกคุยเนี่ยอ้าปากค้างเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
ทำไมจู่มาเต้นอยู่กลางสี่แยกแล้วเป็นทางม้าลายด้วย

ค่ะ งงเด้งงเด้ เขาเขาถ่ายคลิปอะไรของเขาหรือเปล่าคุณ
นี่ คนแถวนั้นนี่ที่ใช้เส้นทางตอนนั้นนี่เมื่อวันสักประมาณบ่ายสองนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกสะพานดำถนนเพชรเกษมตัดกับราชอุทิศ
เขตเทศบาลนครหัดใหญ่คนที่ใช้รถใช้ถนนตรงนั้นนะทุกคนงงคุณเห็นไหม
พยายามจ้องไปเอ๊ะตั้งคำถามเหมือนกันแต่

บางคนก็บอกว่าจิตหรือเปล่าจิตไม่ปกติไหมเขาก็เลยทำแบบนี้
บางคนบอกไม่ใช่หรอกจิตปกตินี่แหละแต่เรียกร้องความสนใจ
และยังไม่จบนะ ลงมาสะพายกีตาร์คุณเห็นไหมแล้วก็เต้นไปเดินแคทวอล์กไปอะนั่นไงนั่งลงกับพื้นก็มีจ้า มีการโพสท่าเดิ
แบบด้วย เออนี่แหละคือชาวหาดใหญ่ถามว่าต้องการอะไรจากสังคมนะคะถามว่าพอคลิปนี้จบแล้วภาพนี้จบแล้วทุกอย่างมันจบไหมมันไม่จบนะคลิปต่อมาค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวออกตัวออกคนแรกด้วยไปต่อไม่รอแล้วจ้า

อ่านี่นี่เห็นไหมไปปาดหน้ารถเก๋งไปอีก
เห็นไหมเกือบเฉียวเกือบชนกันนะคะ
นี่แหละเอามาให้ดูกันนะคะเช้านี้มันก็มีเรื่องแปลกๆดีเนาะ

ใครรู้จักเขาก็ส่งมาบอกหน่อยแล้วกันเนอะ